หรือไม่ชื่นชมดี ทำไมอะ
เพราะผู้หญิงคนนี้พี่เบิร์ตบอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า
โอนเงินผิดเป็นแสน
ไม่ได้ดูไอ้ถี่ถ้วนไม่ได้เช็คไอ้ชื่อนามสกุลน่ะ
กดเสร็จเอาเฮ้ยมันผิดบัญชี มันไป เวรกรรม
คิดว่าจะได้คืนไหมเอางี้ถามงี้ก่อน

ถ้าเป็นผมผมคิดว่าโอกาสมันน้อยมากว่ะ
น้อยมากจริง เพราะติดต่อธนาคารธนาคารบอกหูย ยากน้อยมาก บอกว่าไง
อายัดไม่ได้อะ แล้วข้อมูลปลายทางให้ไม่ได้อ้าว
ต้องแจ้งตำรวจก่อนแล้วขั้นตอนกว่าจะไปถึงจุดนั้น
สาวคนนี้เธอเลยบอกตำรวจแนะนำมาว่า
ไปตามเอาเองอาจจะเร็วกว่าแล้วมีโอกาสได้คืน
ไปสิไปเลยไปดูค่ะลองดูหน่อย

ครบไหมอะครบไหมอะ ครบไหมล่ะ
คือเรื่องของเรื่องเล่าก่อนกว่าจะไปถึงที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เจ้าของโพสต์เล่าบอกโอ้ยโอนเงินไปไม่ได้ดูชื่อนามสกุลให้ดีนะคะ
ติดต่อธนาคารธนาคารบอกอายัดไม่ได้
ให้ข้อมูลส่วนตัวบัญชีปลายทางไม่ได้เราเข้าใจนะ

คุณเอาเอกสารจากตำรวจมาให้ธนาคาร
แล้วเดี๋ยวมันอาจจะดำเนินเรื่องได้

ตำรวจก็ดันบอกเธอมาแบบนี้ว่า
เดี๋ยวเคสแบบนี้ลองหาเองก่อนไหม
เพราะถ้าเกิดว่าคุณรอขั้นตอนกระบวนการต่าง

ก็เลยมีการหาทะเบียนราชแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือมาให้
โทรไปแล้วแต่มันไม่มีคนรับสาย
สุดท้ายเธอตามหาพอรู้ว่าพิกัดบ้านหลังนี้อยู่ที่นี่
ก็เลยโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านของคนในพื้นที่
แล้วถามว่าเนี่ยมีชื่อลูกบ้านนี้อยู่ในพื้นที่ของผู้ใหญ่ไหม
พอได้รับการยืนยันว่าใช่แน่

ขับรถค่ะจากขอนแก่นไปที่กบินบุรี
คืนนั้นแล้วไปเจอค่ะ
ปรากฏว่าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายที่เธอโอนเงินไปผิดปลายทางนั้นน่ะ
กดเงินมาแล้วเป็นแสนโอ้โห

กดเงินออกมาแล้วแต่เธอไปถึงบ้านแล้วไง
เขาบอกว่าเขากดมาเฉย

แล้วสุดท้ายยอมคืนเงินให้เธอนะคะ
เธอบอกก็ไม่รู้จะทำยังไง
มาถึงบ้านเขาอย่างน้อยก็ได้เงินแสนคืนเลย
แต่มีวงเล็บไว้นะว่าก็ไม่รู้จะให้ทำไม
อันนี้เป็นสินน้ำใจอย่างนี้หรอ

ชาวเน็ตก็เลยมาแชร์ประสบการณ์กันเต็มเลยนะคะ
บอกเคยเหมือนกันเคยโอนเงินผิดบัญชีแบบนี้

หลายคนก็บอกว่าส่วนมากนะไม่มีใครได้คืนหรอก
เจอคนดีก็ดีไปเจอคนไม่ดีไม่มีทางได้แน่นอน
คือไอ้ข้ามธนาคารมันยากหน่อย
แต่บางทีเป็นธนาคารเดียวกัน
แต่ปรากฏว่าเรากดเลขผิดไง
เลขผิดปั๊บไปไปบัญชีอื่นคน

ชื่อนามสกุลน่ะเอาชัวร์ ครับ

แต่ผมจำไม่ได้ว่าจำนวนจำนวนเงินเท่าไหร่แบบนี้แหละ

ฟาดเคราะห์เขาทำอะไรไม่ได้

เพราะว่าเราเป็นคนซื้อของแล้วเป็นคนไม่ค่อยพกเงินสด

บางร้านเขาไม่ได้มีหน้าจอให้สแกน

กำลังจะกดโอนเสร็จ